กับอีกหนึ่งเหตุระทึกนะคะเกิดขึ้นใกล้กรุงเทพ
ปริมณฑลนี้เองจังหวัดนนทบุรีกลางห้างดังเลยนะคะ
จู่ฝ้าเพดานมันร่วงลงมาต่อหน้าลูกค้าที่ไปใช้บริการ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
ฝนขนองฟ้าก็คึกค่ะลมแรงมากฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน
ก็เลยทำให้เนี่ยน้ำมันรั่วลงมาก่อนนะเหมือนเป็นสัญญาณจากฟากฟ้าค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
นี่ค่ะถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้ต่อหน้าต่อตาคุณจะทำยังไงคะ
คือดูจากลักษณะห้างแล้วคือห้างที่ใหญ่ที่สุดตรงนั้น
ตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำตกในห้างทำใหม่หรือเปล่าลูกค้าไป
มาตกอะไรเบอร์นี้ จากรั่วนิดเดียวกลายเป็นเนี่ยค่ะรั่วเบอร์นี้เลยนะคะ
แต่เคราะห์ดีมากผู้หญิงเนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้ โอ้โหหลบได้ทันนะคะ ตรงนี้ตรงนี้
เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครเป็นอะไร
และสักพักหนึ่งไฟในห้างก็ดับด้วยนะ
เหตุการณ์นี้คนในทวิตเตอร์เขาแชร์กันเยอะเลยคลิปนี้นะคะ
ที่ฝ้าถล่มลงมาก็ปลอดภัยนะ ค่ะปลอดภัยหมดเลยนะคะ
ได้มีการชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าก็ต้องยอมรับนะ
ว่าเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยออฟฟิศเราด้วย ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนัก
ฟ้าขนองนะคะตกนานถูกต้องนานหลายชั่วโมงเลย
นนทบุรีเองก็เป็นแบบนั้นนะคะก็เลยทำให้หลังคาศูนย์การค้า
ได้รับความเสียหายหลังจากที่เกิดเหตุแล้วทางห้าง
ก็มีการเคลียร์พื้นที่โดยเร็วเรียบร้อยภายในสามสิบนาที
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมีทรัพย์สินร้านค้าเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
การค้าก็จะให้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบ
หาสาเหตุแล้วก็ดำเนินการแก้ไขต่อไป
เพื่อไม่ให้ลักษณะแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต
ฝนตกหนักเป็นระยะระยะตั้งแต่ ช่วงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
เกิดเหตุอาคารพาณิชย์อีกจุดหนึ่งนะคะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง
เกิดเหตุอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นในซอยจรรย์สนิทวงเก้าสิบหกทับสอง
คุณผู้ชมอาจจะมืดได้เนี่ยซุดตัวลงมาก็เลยทำให้มีชิ้นส่วนเศษปูนเศษกระจก
วงกบหน้าต่างร่วงลงมากองบนพื้นผิวถนนเป็นจำนวนมากเนี่ยค่ะ
ร่วงลงมาแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
เวลาถ้าเกิดว่าฝนฟ้าขนองลมแรงท่านรีบหลบไปอยู่ในบ้านเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอาคารพบว่าบริเวณชั้นสี่
ซึ่งเป็นส่วนของดาดฟ้าซุดตัวลงมาบริเวณพื้นชั้น๓
ทำให้ลักษณะคานมันรับน้ำหนักบิดรูปแล้วก็มันผิดรูปไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงกันพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ห่วงห้าม
แล้วก็มีการนำกลวยมาวางปิดการจราจรในซอยจรรย์สนิทวงศ์เก้าสิบหก หนึ่งช่องทาง
เพื่อกันว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เบื้องต้นจุดนี้ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ